ตอนนี้คุณผู้ชมเรามาดูกรณีของผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง
ที่บอกว่าเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ก็คือหญิงสาววัยยี่สิบสามปีนะครับ
ซึ่งตอนแรกหญิงสาววัยยี่สิบสามปี
ทางญาติจะจัดพิธีชาปนกิจแล้วนะคุณนะเอาศพ
เอาโลงขึ้นเมนแล้ววางดอกไม้จันทร์แล้ว
แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับขออายัดศพไว้ก่อน
คือเมื่อวานไปขออายัดศพจากทางวัดมาเลยนะครับ
แล้วก็เพื่อจะเอามาชนะสูตรอีกครั้ง
เบื้องต้นนะคุณเผยสาเหตุการเสียชีวิต
บอกว่าเจอกรณีของผู้หญิงคนนี้กินอาหารเสริม

มันเลยเป็นเหตุร่วมโดยบังเอิญเมื่อฉีดวัคซีนนะครับ
ทีนี้ต้องรอการพิสูจน์อย่างละเอียดอย่างแน่ชัดอีกครั้ง

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนำศพของนางสาวอมรรัฐแพร่เขียว

ส่งคืนให้ญาติได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่อแล้วนะครับ
ที่วัดหนองกลางตำบลราชดรพัฒนาตำบลขออภัยฮะ

หลังจากได้อายัดศพไปผ่าพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริง

หลังจากที่ทางญาติก็ยังติดใจสงสัยนะครับ
น้องเมย์เสียชีวิตเพราะฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าหรือไม่นะครับ
โดยน้องเมย์ถ้าย้อนไปถึงไทม์ไลน์การฉีดวัคซีนนะครับ
ก็คือฉีดวัคซีนซีโนแวค

แล้วก็มีอาการอาเจียนเวียนหัวในวันต่อมานะครับ
เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลในจังหวัดปฐุมธานี
ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ
ตอนนั้นทางคนไข้เองก็แจ้งว่ามีการกินคอลลาเจนร่วมด้วยนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ
น้าชายของน้องเมย์นะฮะคือนายปรีชาพวงทองเปิดเผยนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้แจ้งว่าสาเหตุที่น้องเมย์เสียชีวิต
ไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
แต่พบว่ามีเลือดออกในสมอง
กรมควบคุมโรคจะได้หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
อันนั้นคือ การสัมภาษณ์ญาติ
ก่อนที่จะมีการตรวจชนะสูตรรอบใหม่

ทีนี้ครับหลังจากที่มีการชนะสูตรรอบใหม่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้นะครับ
ทางด้านของนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิรประภาสิริ
นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรค

บอกว่ากรณีการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะครับ

อาการปวดศีรษะรุนแรง
และมีท่าทางแปลกเกิดขึ้น
หลังจากกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สามสิบ นาที
ก็ว่าท่าทางแปลกของน้องเมย์เหมือนท่าแบบมือเหมือน
งอเหมือนรำอะไรอย่างนี้
หรือญาติบางคนก็บอกอาจจะเป็นอาการชักเกร็งอะไรเนี่ยนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านของคุณหมอก็บอกว่า

เกิดขึ้นหลังกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร สามสิบ นาที
ซึ่งถ้าหากเกิดความผิดปกติจากการรับวัคซีน

แต่ทีนี้ครับน้องเมย์เกิดอาการภายในหนึ่งวันหลังฉีดวัคซีน
ดังนั้นการเสียชีวิตไม่น่าจะเกี่ยวกับวัคซีน
นี่ที่คุณหมอเขาชี้แจงออกมาแบบนี้นะครับ
แล้วคุณหมอยังชี้แจงไปถึงอีกหนึ่งกรณีด้วย
กรณีของคุณป้าอสมคุณจำได้ไหมฮะ

นอข่าวกรณีคุณป้ากัญญาถนอมมิตรอสมตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะ
คุณป้าร้องห่มร้องไห้แล้วก็เล่าให้เราฟัง
บอกว่าพอไปฉีดแล้วมันมีอาการคือมันหมดเรี่ยวหมดแรงเลย
จะทำอะไรก็ไม่ได้เดินก็ไม่ค่อยจะไหว
ขนาดให้สัมภาษณ์ก็เหนื่อยหอบหายใจไม่ทันเนี่ยนะคะ
ซึ่งคุณป้าบอกว่าอาการเจ็ดวันผ่านไปอาการมันยังไม่ดีขึ้น
แล้วป้ายังพูดอยู่เลยบอกโอ๊ยถ้าเกิดว่ารู้เป็นแบบนี้นะ
ขอตายเพราะโควิดดีกว่าไม่ฉีดหรอกวัคซงวัคซีนเนี่ย
แต่ทีนี้ทางด้านของนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิระประภาสิริ

เมื่อกี้เปิดเผยกรณีของการเสียชีวิตของน้องเมย์วัย ยี่สิบสาม ปี
ก็เปิดเผยถึงกรณีของคุณป้าอสมท่านนี้ด้วยนะครับ
ก็ทางด้านของ คุณหมอทวีทรัพย์เนี่ยบอกว่า วัคซีนที่คุณป้าได้รับเนี่ย
อายุตามบัตรประชาชนคือ ห้าสิบเจ็ด ปี
แต่อายุจริงของคุณป้าคือหกสิบสามปี
แต่ทีนี้คุณป้าพยายามแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วนะ
ว่าอายุจริงฉันเท่านี้แต่เจ้าหน้าที่ก็ยึดตามบัตรประชาชน
แต่ทีนี้เรื่องของวัคซีนนายแพทย์นครเปรมศรี
พอสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็เปิดเผยมาบอกว่า
แต่ทางผู้ผลิตเขาก็มีข้อมูลว่าจะฉีดได้ในอายุมากกว่า หกสิบ ปีแล้ว
ตอนนี้กำลังยื่นเอกสารต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
หรือออยบ้านเราอยู่ให้เปลี่ยนข้อบ่งชี้
จากฉีดในผู้มีอายุ สิบแปดถึงหกสิบ ปี
เป็นฉีดได้ตั้งแต่ผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ก็คือฉีดให้กับคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปได้เหมือนกัน
แต่กรณีนี้เขาก็มีการตรวจสอบมาบอกว่า
แต่ว่าอาการตอนนี้ของคุณป้ากัญญา
ตอนนี้ก็อาการเป็นปกติดีแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนที่นักข่าวไปหาเนี่ยก็ยังชูสองนิ้ว
ก็บอกว่าตอนนี้เรี่ยวแรงก็เริ่มมีขึ้นแล้วด้วย
คุณป้าพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลระยองเข้ามารับตัวไปตรวจอาการด้วยนะครับ ใช่ค่ะ